มาดูกันต่อนี่จะเตือนใจนะคะดารงดาราทั้งหลายยุคใหม่

คือไม่ใช่เกมนะคุณผู้ชมมันเป็นแก๊งจริง
ก็จ้างเป็นหัวไปเลยสมมุติเป้าหมายก็คือพระเอกชื่อดัง
ดาราซีรีส์วายก็ไปคุยเลยค่ะแชทลงแชทไลน์ทักทักไป

ถูกต้องทักไอจีเฟซบุ๊คไปนะคะแล้วก็พยายามพูดเชิญชวนนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นถ่ายคงถ่ายคลิปหรือว่าถึงขั้นแบบไปหาที่ห้อง
เพื่อมีเพศสัมพันธ์แล้วก็ถ่ายรูปไว้เพื่อแบ็คเมย์

อันนี้ได้ข้อมูลมาจากผู้จัดการดารามีเหยื่อ
ซึ่งโดนไปแล้วหลายคนไม่ว่าจะเป็นแรปเปอร์ชื่อดัง
ซึ่งเพิ่งมีข่าวเมื่อปลายปีที่แล้วใส่แว่น
ที่จะปฏิบัติภารกิจกับสาวตรงข้ามกันไปนะคะ
กับสาวไปสายค่ะหรือว่าจะเป็นดาราซีรีส์วาย

รวมไปถึงพระเอกซุปตาที่โดนกันหนัก

ก็คือแจ้งเอาไว้มาเตือนนะคะ

ผู้ชายพอเห็นผู้หญิงโปรไฟล์ดี

เขาเอารูปมาแบ็คเมย์โหเสียชื่อเสียงมากนะคะ

ว่าตอนนี้แก๊งฮันเตอร์มันระบาดหนักนะคะ
จะต้องระวังเรื่องดูรูปแล้วไม่ใช่ตัวจริงบ้างนะคะ

แล้วนี่จะต้องระวังรูปหลุดอีก

เป็นว่าเรื่องนี้ต้องระมัดระวังนะ

จะคุยกับใครเนี่ยดิฉันว่าศึกษาไว้เนื้อเชื่อใจกันก่อนดีกว่านะคะ